อีกหนึ่งคนเป็นผู้ชายอันตรายสำหรับตลาดนัดบางพึ่งที่กระบี่เหลือเกิน
เพราะว่าเข้ามาเนี่ยนะแล้วมาทำแต่ละอย่าง
พ่อค้าแม่ค้าเขาหวาดภาวะไปอุ้มลูกพ่อค้าแม่ค้ามาจะข้ามถนนบ้าง
หยิบของกินเขามากินฟรีบ้างไปจับก้นลวนลามผู้หญิงบ้าง
พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบกันหน่อยค่ะ
เราไปเจอกับแม่ค้าปลาที่อยู่ในตลาดสดตลาดนัดบางพึ่ง
ที่ตำบลโคกยางอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
ก็ไปเจอกับนางสาวนัทนารี
เธอเล่าให้ฟังบอกว่ารู้ไหมคุณนักข่าวตอนนี้เนี่ยนะ
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดนี่อุ้ยหวาดภาวะเลย
กับบุคคลอันตรายผู้ชายคนนี้เขามีพฤติกรรมคล้ายกับโรคจิต
แล้วมาสร้างความเดือดร้อนในตลาดหลายครั้ง
เหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยนะไปจับตัวลูกสาวสองขวบของคุณนัทนารีเนี่ย
อุ้มมาอุ้มมาตอนที่ลูกสาวกำลังวิ่งเล่นอยู่ในตลาด
แต่โชคดีนะ เธอเนี่ยตามไปเจอตัวก่อน

ตอนที่คนร้ายกำลังจะอุ้มลูกสาวเธอข้ามถนนนะคะ
แล้วคุณนัทนารีก็เล่าให้ฟังด้วยบอกว่าก่อนหน้านี้
ลูกชายของเธอก็เคยถูกกระทำอนาจารย์มาแล้ว
ทีนี้เลยกลัวไงคะถ้าผู้ชายคนนี้ยังมาที่ตลาดบ่อยเนี่ย
มันจะเกิดอันตรายอย่างอื่นขึ้น ซึ่งเธอก็บอกนะ อืม
จากการไปสอบถามชาวบ้านแถวตลาดก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้
เคยมีคดีติดตัวไปก่อเหตุข่มขืนมาแล้วหลายครั้ง
แล้วพยายามจะข่มขืนคนแก่ที่อยู่ใกล้กับตลาด
แต่ว่าไอ้รอบนั้นชาวบ้านก็ช่วยไว้ได้ทัน
ทีนี้ก็เตรียมเอาเรื่องแจ้งความเพื่อให้ตำรวจไปตามตัวผู้ชายอันตรายหน่อย
ยังไม่พอค่ะนอกจากถามแม่ค้าแล้ว
เราไปถามถึงเจ้าของตลาดนัดบางพึ่งเลยนะก็คือนางลำดวนเองชวน
บอกให้ฟังบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาจะไปตามตลาดนัดหลายแห่งเลยในพื้นที่แถวนี้
แล้วรวมถึงที่ตลาดนัดบางพึ่งที่นี่ด้วย
ซึ่งก็สร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อค้าแม่ค้า
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขามาชี้จุดเนี่ย
เขามาทำให้ดูนะว่าคนร้ายผู้ชายคนนี้มาทำยังไง
เอามีทั้งมาหยิบของกินไปตังค์ก็ไม่ยอมจ่าย
แอบดูลูกค้าผู้หญิงที่เข้าห้องน้ำ
บางครั้งไปดักลวนลามไปจับก้น
ลูก ค้าที่เขามาเข้าห้องน้ำเนี่ยหลายรอบเลย อืม
พ่อค้าแม่ค้าเองก็หวาดภาวะลูกค้าเองก็กลัว
ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่หาตัวจับตัวผู้ชายคนนี้
เอาส่งไปรักษาอาการป่วยทางจิตหน่อย
ไม่รู้ว่าถ้าเกิดปล่อยไว้แบบนี้มันจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นมาหรือเปล่านะคะ